เอาละครับคุณผู้ชมครับไปดูเหตุรถบรรทุกหกล้อบรรทุกสินค้านะฮะ
แล้วยางระเบิดครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงเกือบบ่ายโมงที่ผ่านมานี้เองครับ
คุณผู้ชมครับที่บริเวณด่านธัญบุรีนี่แหละครับ
ทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้าครับช่วงกิโลเมตรที่เจ็ดนะฮะ
มุ่งหน้าบางปะอินขณะเข้าไปจ่ายเงินนะฮะค่าผ่านทางที่ตู้เก็บเงินที่สาม
ส่งผลให้รถติดยาวเหยียดนะครับแต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่เข้าควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะครับ
แล้วอยู่ระหว่างที่จะย้ายรถคันที่เกิดเหตุนี้ออกไปนะฮะ
โอ้โหนี่ถ้าดูจากไกลมารถติดมาน่ากลัวเลยนะครับ

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครใช้เส้นทางตรงนี้แล้วสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่แหละค่ะ
รถบรรทุกเกิดยางระเบิดกำลังอยู่ระหว่างการเคลียร์พื้นที่อยู่นะคะ

นี่ค่ะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะ